ส่วนใครที่ชื่นชอบอะไรที่มันเป็นแบบเบเกอรี่
บิงซูหรือว่าพวกแบบน้ำหวานอะไรต่างอย่างนี้

ร้านนี้ก็ฮอตฮิตขายดิบขายดีเหมือนกันจ้า
คุณผู้ชมค่ะมันคือบิงซูทุเรียน
โอ้โหผสมผสานกันระหว่างเกาหลีกับไทย
ถูกต้องค่ะร้อนแบบนี้
มันไม่มีอะไรฟินไปกว่าการกินแบบของหวานเครื่องดื่มเย็นอีกแล้วนะ
ก็เลยพากันไปกินถึงอำเภอเมืองจังหวัดตรังเลย
แค่เปิดประตูเข้าไปในร้านนะคุณผู้ชมเราก็จะเห็นบรรยากาศน่ารัก

ผู้ชมเจ้าของเนี่ยเขาเป็นอดีตแอร์โฮสเตจนะคะผ่านตัวเองมาเปิดร้านเบเกอรี่
ซึ่งเป็นร้านที่มีเมนูหลากหลายเลยทั้งบิงซูน้ำหวานขนมหวาน
สารพัดเมนูมาให้เลือกดับร้อนกันนะดูกันไปในตู้ก็มีขนมปงขนมปังเบเกอรี่
เค้กเคิร์กอะไรแบบนี้มีหมดเลยยิ่งถ้าเป็นช่วงเทศกาลทุเรียน
แบบที่เราเห็นไปก็จะมีบิงซูทุเรียนด้วยเป็นทุเรียนหมอนทอง
ก็น่าจะถูกอกถูกใจใครหลายคนแหละนะแล้วก็นี่เป็นเอแคร์เห็นไหม
คือแบบเบเกอรี่เขาก็หน้าตาดีอะ นี่เอแคร์นะครับแต่ถ้ามาเห็นหน้าผมนี่อาร์มแคร์ จ้า
คือทุกอย่างเนี่ยรสชาติมันอร่อยกลมเดี๋ยวพาไปดูบิงซูทุเรียนกันก่อน
บิงซูทุเรียนเนี่ยนะคะมันจะหอมหวานไปด้วยแบบทุเรียนหมอนทองใช่ไหม
เกล็ดขนมปังน้ำแข็งเนี่ยเขาเรียกเกร็ดน้ำแข็งไม่ใช่เกร็ดขนมปัง
น้ำแข็งมันจะนุ่มแบบละลายในปากได้เย็นฉ่ำนะคะ
แล้วก็ราดน้ำที่ทำมาจากเนื้อทุเรียนหมอนทองผสมกับกะทิ
โอ้โหเข้มข้นหอมมัน
ใช่หวานมันหอมอร่อยเย็นชื่นใจลูกค้าก็ติดอกติดใจกันไปยกใหญ่เลยนะคะ
หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างเราให้ไว้แล้วนะคะ
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสองทุ่มค่ะ
บิงซูอย่างอื่นก็มีมะม่วงเห็นไหม
น้ำดอกไม้ แล้วก็คัพเค้กน่ารัก
น่าจะชอบนะ ขนมหวานทุกอย่างนี้มันมีแบบสไตล์มีเอกลักษณ์มีรสชาติที่ต่างกัน

หวานห้ามพลาดเลยถ้าคับเค้กเนี่ยผู้ชายอาจจะไม่ชอบ

ครับเค้กมันมาเป็นถ้วยไม่ใช่ครับค่ะครับค่ะ
แต่ว่าครับแบบตอนนี้ครับแล้ว
ต้องไปแบบย่อยอะไรนิดนึง